คุณผู้ชมครับมาดูเหตุฆาตกรรมครับ

ถูกฆ่าตัดคอแล้วก็ตัดมือทั้งสองข้าง
สภาพศพลอยอืดอยู่ในแม่น้ำแควร์น้อย
เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังสืบสวน
หาสาเหตุการฆาตกรรมโหดในครั้งนี้นะครับ
หลังจากตำรวจภูทรไซโยกได้รับแจ้ง
จากศูนย์วิทยุมูลที่กู้ภัยกาญจนบุรี
ว่ามีผู้พบศพชายไม่มีศีรษะ

เจ้าหน้าที่มูลิธินำศพมาไว้บริเวณริมแม่น้ำ
บ้านผู้องค์กะหมู่สี่ตำบลท่าเสา
ก่อนที่จะประสานทหารและแพทย์เวร
โรงพยาบาลไซโยกเข้ามาตรวจสอบศพนะครับ
จากการตรวจสอบสภาพศพนั้นเป็นชายผิวดำ
สูงประมาณ๑๕๐เซนติเมตร
เปลือยกายถูกตัดศีรษะ
รวมทั้งข้อมือก็ถูกตัดขาดทั้งสองข้างครับ
แขนซ้ายมีรอยสักรูปฮานุมาน
เอวมีเศษผ้าคล้ายผ้าถุงพันรอบ
ว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณ สี่สิบแปด ชั่วโมง

ว่าผู้ตายเป็นใครมาจากไหน
แล้วก็ตำรวจบอกว่ายังไม่มีการแจ้งบุคคลหายในพื้นที่
สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นแรงงานต่างด้าวชาวพม่า
บริเวณที่พบศพลอยมานั้นมีกระแสน้ำไหลเชี่ยวในระยะเวลาสองวันที่ผ่านมานะครับ
จึงน่าจะถูกพัดพามาจากด้านเหนือน้ำที่มีระยะไกล
อาจจะเลยขึ้นไปถึงพื้นที่อำเภอทองผาภูมิ
ซึ่งมีชุมชนแรงงานต่างด้าวอยู่ใกล้กับแม่น้ำแควร์น้อย

ส่วนศพที่พบเจ้าหน้าที่นำส่งสถาบันนิติเวศ

และจะได้สืบสวนสอบสวนหาเบาะแสว่าผู้ตายเป็นใคร
เพราะว่าไม่ได้เป็นการเสียชีวิตตามปกตินะ

ถือว่าผิดปกติผิดธรรมชาตินะครับ

ข้อมือทั้งสองก็ถูกตัดนะครับ
ตอนนี้สันนิษฐานว่าเป็นแรงงานต่างด้าว
ชาวพม่าที่ถูกคนร้ายสังหารโหด

แล้วก็โยนศพทิ้งน้ำอำพรางคดีครับ
ก็ต้องติดตามเพื่อจะจับกลุ่มคนร้าย
มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ